ประชาชน เจ็ด ล้านคนที่ลงทะเบียนรับภาพผนึกตรา
ปรายศนียากรในหลวงรัชกาลที่ เก้า เอาไว้
ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
กำลังจะได้รับบัตรภาพภายในเดือนนี้แล้วนะครับ
ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไม่ถูกต้องอีก สามแสนคน
ต้องขอรับบัตรภาพที่ที่ทำการปรายศนีย์ใกล้บ้าน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ เสียงแตรที่ดังขึ้นต่อเนื่องเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นปล่อยคาราวานรถจักรยานยนต์นำจ่ายบัตรภาพ ผนึกตราไปรษณียกรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บริษัทไปรษณีย์ไทยเตรียมนำจ่ายบัตรภาพ
ส่งให้ถึงบ้านผู้ที่ลงทะเบียนขอรับภาพ
ไว้ทั้งสิ้น เจ็ด ล้านคนทั่วประเทศ
โดยพื้นที่ที่มียอดลงทะเบียนขอรับบัตรภาพมากที่สุด
คือที่ทำการปรายศนีย์เขตภาษีเจริญ
ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
รองลงมาคือบางขุนเทียน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน
ตามด้วยนนทบุรีสามเศษในและจราเข้บัว
ซึ่งดวงตราปริศนียกรหรือสแตมในหลวงรัชกาลที่เก้า
ฉลองพระองค์ทหารอากาศสีน้ำเงิน
หันพระพักษ์ สี่สิบห้า องศาดวงนี้
ได้รับการคัดเลือกมาจัดทำเป็นบัตรภาพอันทรงคุณค่า
เพื่อให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยหรือปนทระบุว่า
สามารถนำจ่ายบัตรภาพได้เกือบทั้งหมดแล้ว
แต่ยังเหลือบางส่วนที่ไม่สามารถนำจ่ายได้
เนื่องจากมีข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนบางส่วนผิดพลาด
เช่นที่อยู่ไม่ชัดเจนรหัสปรายศนีย์ไม่ถูกต้อง
ซึ่งประชาชนที่ยังไม่ได้รับบัตรภาพ
ขอให้ติดต่อได้ที่ทำการปรายศนีย์ใกล้บ้าน
ประมาณ สามแสน คน ซึ่งเราไม่สามารถจัดส่งได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ยังไม่ได้รับ
ภายในวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบนี้นะคะ
ก็สามารถติดต่อได้ที่ที่ทำการปรายศนีย์ใกล้บ้าน
เพื่อจะสอบถามที่อยู่เพื่อจะบอกที่อยู่ที่ถูกต้อง
แล้วก็เราจะทำการพิมพ์แล้วก็ส่งไปให้ใหม่
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
อาจจะได้รับบัตรภาพล่าช้าบ้าง
เมืองต้นได้นำส่งปรายศนีย์ทั้งหมดไปยังสาขาต่างแล้ว
หากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลาย
ก็จะเริ่มนำจ่ายบัตรภาพแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนได้ทันที
คาดว่าน่าจะไม่เกินเดือนมกราคมนี้
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน